ดูเรื่องของน้องเมย์บ้างครอบครัวตัญการ
วันนี้ไม่ได้เดินทางไปรับฟังผลการสอบสวน
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องเมย์ตามที่ได้ระบุไว้เมื่อวานนี้
สื่อมวลชนตามไปรอที่กองบัญชาการกองทัพไทยกันทั้งวันนะคะ
โดยเห็นว่าทางกองทัพไทยเองก็จัดเจ้าหน้าที่
เอาไว้รอชี้แจงกันตลอดทั้งวัน
ขณะที่ทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็บอกว่า
ได้รายงานผลสอบต่อนายกรัฐมนตรีแล้ว
พลเอกทานชยันศรีสุวรรณผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ได้พูดถึงกรณีครอบครัวของนายพระขพงศ์ตัญญาการ
หรือน้องเมย์ไม่พอใจผลสอบของคณะกรรมการ
แล้วก็ไม่ได้เดินทางมารับฟังผลสอบสวนในวันนี้ว่า
ทำหนังสือเชิญไปแล้ว แต่ก็คิดว่าน่าจะติดภารกิจจึงไม่ว่างมานะคะ
ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงได้สรุปออกมาแล้วค่ะ ก็ก็เป็นไปตามที่คณะกรรมการเขาได้พิจารณาแล้วแต่ถ้ามีข้อสงสัยอะไรบางประการเพิ่มเติมอันนี้ ถ้ามันอยู่ในกรอบที่คณะกรรมการเราจะพิจารณาต่อได้เราก็จะพิจารณาแต่
ถ้ามันนอกกรอบไปแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเขาได้ชี้แจงยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของ
หรือดำเนินคดีในชั้นศาลนี่จะเป็นยังไงต่อไปครับ
ส่วนทางด้านของพลอากาศเอกชวรัตน์มารุ่งเรืองรองเสนาธิการ
ทหารกองบัญชาการกองทัพไทยกล่าวว่า
จะแจ้งว่าไม่เข้ามาฟังผลสอบสวนจากคณะกรรมการ
แต่ทางเจ้ากรมกิจการทหารพลเรือน
ก็ยังคงเตรียมห้องและเตรียมความพร้อมไว้

พร้อมยืนยันว่าผลการตรวจสอบที่คณะกรรมการ

และก็อยากให้ครอบครัวมาฟังผลสอบด้วยตัวเอง
หากจะดำเนินการอะไรต่อจากนี้ก็เป็นเรื่องของครอบครัว
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวยังคงเฝ้าสังเกตการณ์ที่

โดยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปภายในสถานที่
เตรียมความพร้อมไว้รอรับครอบครัวน้องเมย์
เนื่องจากว่าการรับฟังผลการสอบนั้น

ส่วนทางด้านความเคลื่อนไหวของครอบครัวน้องเมย์นะคะ
นางสุกัญญาตัญการแม่ของน้องเมย์ก็โพสต์ข้อความ
ในเฟซบุ๊กส่วนตัวสองครั้งด้วยกัน

เห็นแล้วแม่ยิ้มกว้างในวงเล็บ
แต่อดไม่ได้น้ำตาไหลทั้งยิ้มนะคะ

แม่จะยิ้มให้เมย์แบบนี้ตลอดตลอดไปแล้วก็ตลอดไปครับเมย์
นี่เป็นข้อความที่คุณแม่เขาโพสต์เอาไว้นะคะ

นางสุกัญญาก็ยังเช็คอินที่วัดวิเวการามบางพระ

โดยได้โพสต์บทสวดมนต์เชียนโตพร้อมคำแปล

ธรรมย่อมชนะอธรรมเสมอค่ะ